ทุกผู้ชมครับมีลูกสาวของผู้ที่เขาถูกชนแล้วหนีแล้วก็เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะฮะ
เขามาร้องผ่านไทยรัฐทีวี บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับคุณแม่หน่อย ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนวันเกิดเหตุกระบะคันหนึ่งขับสายไปสายมา
แล้วไปชนรถซาเล้งที่แม่เธอเนี่ยขี่อยู่ที่ริมถนน ก่อนจะลากไปทั้งคนทั้งรถซาเล้ง
แล้วแม่เธอก็เสียชีวิต นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืนวันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ
ตีสามครึ่ง นี่คือคุณแม่ของคนที่มาร้องผ่านไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่าขอความช่วยเหลือด้านคดีหน่อยเพราะหลังเกิดเหตุตั้งหลายวัน
ทำไมไม่มีใครโทรมาแจ้งลูกเขาว่าแม่เขาถูกรถชนตาย
แล้วไม่ได้ว่าหนีอะไรตอนนั้นนะฮะคนขับรถเนี่ยเขาเมา
แต่ตอนหลังเหมือนกับว่าไม่มาติดต่อไม่มาดูแลอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ เราก็ได้คุยกับทางญาติของเขาแล้วนะฮะ
ส่วนนี้คือรถซาเล้งที่ถูกลากไปด้วย คือลูกสาวของผู้ตายบอกที่มารู้ข่าวเนี่ย
รู้ข่าวจากชาวบ้านนะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิบแปดมิถุนายน
มารู้ข่าวยี่สิบมิถุนายนนี่สภาพกระบะคันที่ชนแม่เธอจนเสียชีวิต
แล้ววันที่ไปหาตำรวจหลังรู้ข่าวเนี่ย เธอบอกเธอพยายามติดต่อโทรหาแม่ตลอด
เพราะไม่รู้ว่าแม่หายไปไหน วันนั้นลองโทรอีกโทรไปที่เบอร์ของแม่นี่แหละ
โทรศัพท์เสียงมันดังโทรศัพท์มันอยู่ที่โต๊ะร้อยเวร อืม
มีโทรศัพท์แม่อยู่ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วทำไม ไม่โทรหา อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ ป้าเปรี้ยวฮะป้าเปรี้ยวฉิมสุวรรณอายุหกสิบปี
นี่ฮะ ลูกสาวบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดวันนั้นแม่เนี่ยขี่ซาเล้งอย่างช้า
นะตีสามแปดนาทีวันนั้นเข้าสู่สิบแปดมิถุนายนแล้ว
แล้วมีกระบะยี่ห้ออีซูซูคันหนึ่งขับมาแบบเซไปเซมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถซาเล้งของแม่เธอ แบบไม่เบรกเลย ลากไปด้วยทั้งคนทั้งรถ
ก่อนที่จะมีรอปภคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นวิ่งออกมาดู
รอปภของหมู่บ้านแถวนั้นนะฮะ นี่ที่วิ่งออกมานี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็ไปช่วยเหลือป้าเปรี้ยวนะหลังจากถูกชน
แต่สุดท้ายป้าเปรี้ยวเสียชีวิต รถกระบะชนแล้วก็ลากไปนะฮะ
ไกลร้อยเมตรได้ ป้าเปรี้ยวเนี่ย
เกาะฝากระโปรงหน้ารถกระบะแบบมือเกาะไว้แน่นเลยนะฮะ
คล้ายกับเหมือนกับ กลัวรถจะชนแล้วหนีหรือยังไง
หรือกลัวจะตกหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
แต่ลูกสาวบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์
พี่ชายถูกรถชนแล้วหนีอย่างนี้เหมือนกัน
แม่ก็สู้คดีจนแบบชนะคดีมาได้
ครั้งนี้แม่ถูกชนเองเลยไม่รู้ว่ายังไงแม่เลยเกาะกระโปรงหน้ารถแบบนี้นะฮะ
คนขับรถชื่อนายยุรนันอายุสามสิบสองปีนะครับ
นี่นะฮะคือลูกสาวผู้ตายบอกว่ารอปภที่ไปช่วยเนี่ยเขาอ้างว่า
เห็นอยู่บนรถในสภาพเมาเลยนะเมาแบบช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้
ชาวบ้านก็โทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยแล้วเขาก็มาที่เกิดเหตุกัน
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วลูกสาวของป้าเปรี้ยว
ต้องมาร้องผ่านเพจ ไทยรัฐนิวโชว์ผ่านไทยรัฐทีวีเนี่ย
ลูกสาวชื่อนางสาวนัทธวดีนะครับอายุยี่สิบหกปี
บอกว่าเนื่องจากเธอยังสงสัยแล้วก็ติดใจหลายประเด็นนะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
วันนี้คุณเหมียวสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับลูกสาว
ลูกสาวพาไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะบอกว่านี่ตรงนี้เลย
ถนนสวนส้มในตะบนท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ยถูกรถกระบะชนแล้วก็ลากไปแล้วก็เสียชีวิต
คืนวันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนตีสามครึ่งต่อเนื่องเช้าอาทิตย์สิบเก้ามิถุนายน
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสมุทรสาคร
แล้วก็ทางกู้ภัยก็มาที่ที่เกิดเหตุแต่ไม่มีใครติดต่อหาครอบครัวเลย
ลูกสาวก็ไม่รู้เรื่องเธอบอกเธอมารู้ข่าวจากชาวบ้าน
รู้ข่าวก็จันทร์ยี่สิบมิถุนายนแล้วช่วงเที่ยงตอนนั้นรีบไปที่โรงพักเลยนะฮะ
ระหว่างเดินทางก็โทรเข้าเครื่องแม่ตลอด แต่โทรศัพท์แม่ไม่มีคนรับสายเลย นะ
บางทีมีคนรับก็รับแบบตัดสายทิ้ง จนกระทั่งมาถึงโรงพักมาถึงโต๊ะร้อยเวร
กำลังถามเรื่องคดีกับตำรวจนะ ว่าเออ มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วเธอยิ่งตกใจว่าเอ้า คือครอบครัวยังไม่ได้แบบ
รับทราบอะไรทางคดีเลยนี่แจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วเหรอ
แล้วฝั่งนั้นฝั่งคู่กรณีไม่มีการที่จะติดต่อกลับมา
พยายามมาแสดงความรับผิดชอบอะไรกับเรา
คำขอโทษสักคำไม่มีไม่มีคำขอโทษ
ไม่มีการแสดงว่าจะมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
หนูต้องสืบเองว่าบ้านเขาอยู่ไหน
พอได้บันทึกประจำวันมาจากตำรวจ ต้องไปตามหาเองพูดปัดอย่างเดียวเลยว่าไม่มี นี่ฮะคือเธอบอกก่อนที่แม่เธอจะหมดลมหายใจเนี่ยแม่ถึงขั้นเกาะรถกระบะเอาไว้เลยนะครับเหมือนกับแม่กลัวว่าจะ
ถูกชนแล้วหนีเพราะก่อนหน้านี้น้องชายเคยถูกชนแล้วหนี ซึ่งแม่ก็สู้คดีให้จนได้รับความเป็นธรรม แม่คงกลัวจะถูกชนแล้วหนีแต่ว่าสุดท้ายแม่เสียชีวิต เธอบอกว่าก่อนที่แม่จะเสียชีวิตเนี่ยความ
จริงเธอดูเฟซบุ๊กอยู่นะฮะยังนั่งดูรูปแม่อยู่เลยนะสุดท้ายเนี่ย
เป็นว่าเป็นรูปสุดท้ายที่ได้เห็นแม่ตอนที่ยังมีชีวิต
นี่ฮะรูปของแม่ที่แม่โพสต์เอาไว้
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะ
ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากทางฝั่งผู้ก่อเหตุเลย
แม้คนขับรถจะไม่ได้หนีแต่ก็เมาแล้วไปไหนไม่ได้
เธอบอกเธอเคยไปเจอครอบครัวผู้ก่อเหตุมาแล้ว
ทางฝั่งครอบครัวผู้ก่อเหตุบอกว่าคนก่อเหตุติดคุกไปแล้ว
แล้วไม่สะดวกจะมาร่วมงานอะไรด้วย
แล้วยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมา
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
จนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกเธอไปคุยอะไรเพิ่มเติม
ลูกชายของผู้ตายเป็นลูกชายคนเล็กนะฮะ
บอกว่าพอรู้ว่าแม่เสียชีวิตเขาเสียใจมาก
แล้วเชื่อว่าวิญญาณแม่ต้องกลับมาที่บ้านด้วย

คล้ายกับยายกลับมาที่บ้านเหมือนกับมาใช้ชีวิตตามปกติ

ผมอยากบวชให้แม่เต็มที่เลยพี่

เพราะผม ก็เสียใจที่แบบไม่ได้บวชตอนเขาให้เขาเห็น
ตอนเขาอยู่ไม่ทำให้เขาผมก็เสียใจอะพี่

เมื่อคืนที่ผ่านมาทางครอบครัวได้นิมนต์พระ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของป้าเปรี้ยวที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ลูกชายก็เรียกแม่ให้กลับบ้าน
ก็ตามความเชื่อนะฮะเขาก็จะนำกลวยบายสีมาวางเอาไว้นะ
จนมีความเย็นขึ้นก็เหมือนกับผู้ตายจะรับรู้แล้วนะ
ก็จะใช้ผ้าขาวเนี่ยมัดแล้วก็พากลับบ้าน
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเราก็ต้องไปฟังหน่อย
ผู้ก่อเหตุถูกฝากขังดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ไปที่บ้านเนี่ยเพราะว่าอยากจะทราบว่าเออยังไงทางฝั่งของผู้ตาย
ลูกเขาบอกยังไม่เห็นติดต่อแสดงความรับผิดชอบอะไร
บอกแค่ว่าผู้ก่อเหตุติดคุกไปแล้ว
ได้เจอกับน้องสาวของคนก่อเหตุนะฮะคนขับรถกระบะในคืนวันนั้น
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รับผิดชอบนะติดต่อไปยังตำรวจเจ้าของคดีแล้ว
ทำให้ทราบว่าทางญาติผู้ตายเนี่ยยังติดต่อไม่ได้หรือยังไม่ติดต่อมานี่แหละ
ก็เลยยังไม่รู้จะติดต่อใคร
จนกระทั่งมีลูกสาวผู้ตายติดต่อมาแต่ฟังซุ่มเสียงแล้ว
เขาพูดจาเหมือนกับลักษณะโมโหก็เลยไม่กล้าจะไปงานศพ
ส่วนเรื่องเงินเยียวยาช่วยเหลือ แม่ของเธอเธอเป็นน้องสาวผู้ก่อเหตุนะ
บอกว่าแม่เนี่ยพยายามไปหาหยิบยืมอยู่ แต่มันยังไม่มีนะมันยังได้ไม่มากพอ
เพราะแม่เองก็ทำงานก่อสร้างรายได้ก็น้อยรายได้ไม่ได้เยอะแยะอะไร
แต่แกวิ่งหายืมแล้วมันได้แค่นั้น
ก็ต้องปล่อยอะค่ะเงินประกันตัวให้เขาออกมายังไม่มีเลย
เขาก็เสียใจอะค่ะ เขาก็ยอมรับมาหมดเขาก็ผิดหมดเขาก็บอก
แต่ว่ารถมันก็ไม่มีอะไรอะ มัน ช่วยก็คือแต่เงินส่วนตัวเท่านั้นที่จะช่วยใช่ไหม
มันได้แค่นั้นถ้าเงินหลักแสนมันไม่มีหรอก
แต่เขาเข้าใจเขาอยู่นะ ก็ขอโทษเขาอีกครั้งแล้วกัน
อ้าวนี่ทางฝั่งของญาติผู้ก่อเหตุนะฮะ
คุณสุชาดาไปถามทางตำรวจด้วยเพราะว่าทางญาติของผู้ตายเขาเหมือนยังติดใจอยู่
โดยเฉพาะเรื่องการไม่แจ้งเหตุตำรวจสพมสมุทรสาครนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย กู้ภัยก็ได้เก็บโทรศัพท์มือถือของผู้ตายแล้วก็ทรัพย์สินต่างเนี่ย
แล้วบอกโทรศัพท์หาแม่เอาโทรศัพท์แม่ดังอยู่ที่โต๊ะร้อยเวรทำไมไม่โทรแจ้ง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าร้อยเวรเนี่ยพอเขาเก็บโทรศัพท์มือถือของป้าเปรี้ยวเอาไว้ที่โต๊ะเนี่ย
เอาไว้ในหีบห่อที่กู้ภัยเขาห่อมาให้เนี่ย ร้อยเวรต้องไปปฏิบัติหน้าที่อื่น
ก็เลยไม่ทันได้รับสายตอนที่ทาง ญาติเขาโทรมา เลยไม่ได้รับสาย
มันเลยเป็นอย่างนั้นจนญาติเขาได้รับแจ้งจากทางชาวโบ้งชาวบ้านเขาบอกกัน
ก็เลยมาที่โรงพักเนี่ยแหละฮะส่วนรถกระบะของผู้ก่อเหตุกับรถซาเล้งของผู้ตาย
ไม่มีพรบไม่มีประกันทั้งคู่ ฝ่ายของผู้ก่อเหตุญาติก็บอกไม่มีเงินประกันตัว
ญาติของผู้ตายตำรวจก็ยังติดต่อไม่ได้ ยังไม่ได้แจ้งอะไรกัน
ก็เลยได้ดำเนินการแจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาเมาแล้วขับ สองข้อหา แล้วก็ฝากขังไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายก็คือญาติผู้ก่อเหตุกับญาติผู้ตายมาคุยกันอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาต่าง ค่ะ